เนี่ยนะคะก็ยังมีภาพปรากฏออกมาเรื่อยๆจาก
เพื่อนที่ทยอยนำมาลงผ่านทางโซเชียล

คุณแอนนาเนี่ยโพสต์เอาไว้เมื่อวานนี้ล่าสุดตอนที่พาคุณแตงโมเนี่ยนะคะไป ครับ
เปิดโลกใหม่ พาคุณแตงโมไปดูประกวดนางงาม เออแล้ว อือฮึ อ๋อ
ตอนนั้นคุณแอนนาบอกคุณแตงโมเนี่ยตื่นเต้นมากคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันค่ะ ฉันว่า ทุกคนแบบว่าเลิศปีนี้คือสวยเยอะมาก ฉันเชียร์ ไม่บอกเวเนเวเน โอ้ย ให้ใครล่ะให้ใครบอกมา เนี่ยค่ะ บอกความในใจว่าตอนนั้น
เชียร์ใครเชียร์เวเนนะคะ
อันนี้ค่ะคลิปนี้ค่ะคุณแอนนาทีวีภู

ตอนชวนตังโมไปดูนางงาม
นางให้สอนว่าต้องพูดยังไง
เราก็ไม่รู้จะสอนอะไรเราเองก็ไม่เก่งยังงูปลา
เลยบอกไปว่าถ้าถามอะไรเธอจำไว้นะ
เวเนฟิลิปปินส์พูดไปเลย

ปีที่แล้วเนี่ยโมไปดูนางงามนางตื่นเต้นมาก
นางบอกเปิดโลกใหม่มาก
อันนี้ค่ะเป็นคลิปความประทับใจของเพื่อนนะคะ
จากนี้ค่ะแอนนาฮิปโปพุดเดิ้ลเพื่อนสนิทของแตงโม
ก็ให้สัมภาษณ์ผ่านทางช่องยูทูปนิกกี้นัชัดด้วยนะคะ
เนี่ยก็มีการเล่าชีวิตของแตงโมอีกมุมหนึ่งที่ไม่เคยรู้กัน
แอนนาบอกว่าแตงโมเป็นคนประหยัดเงิน
ใช้ไวไฟเพื่อนข้างบ้านเล่นอินเทอร์เน็ตตลอด นะคะ ครับ
ข้าวเนี่ยก็มากินกับแอนนากินกับเมนูง่ายนี่แหละ

เพราะว่าอยากให้น้องอิสเตอร์เนี่ยมีค่าเทอม
อยากปิดบ้านเร็วไม่อยากเป็นหนี้
เพราะว่าอยู่ในภาวะเป็นหนี้แล้วเนี่ยมันเครียด
ฟังเสียงเพื่อนของคุณแตงโมเล่าหน่อยค่ะ

ยืมข้างบ้านเหรอ ได้พูดได้พูดได้ บ้าน

โมทำไมไวไฟไม่ชัดเลยอะ

เห็นไหมว่าข้าวให้กินมากินที่บ้านนานา ประหยัดเพื่ออะไร เออ
เปล่า เขาอยากให้ ลูกอะมีเงินค่าเทอม อยากปิดบ้าน ไม่อยากเป็นหนี้เขาเคย อยู่ในภาวะที่ตัวเองเป็นหนี้แล้วเครียด มันแย่เหลือเกินในการที่เป็นหนี้แล้วไม่มีงานแล้วไม่มีเงิน โมประหยัดมาก ประหยัดที่ว่าเธอขายงานให้ฉันหน่อยสิโมเขาตอบขนาดเนี้ยมันถูกไปเราไม่เอาดีกว่าไหมเอาเธอฉันต้องจ่ายค่ารถเธอต้องจ่ายฮะเพื่อ อะไรอะพี่ หรออืมอืม
ค่านู่นค่านี่ลูกต้องเรียนอะไรก็ลูกลูกลูกโมให้ลูกขนาดเนี้ยทำไม เขาไม่เห็นเลยเหรอว่าแบบลูกเธออะแต่โมรักประดุจดั่งลูกตัวเองอะ ครับ เออ อะฮะ คุณแอนนายังบอกอีกนะคะว่าก่อนหน้า

คนจะสงสัยว่าทำไมแตงโมไม่มีเงินเก็บ
แตงโมเป็นคนไม่เคยเก็บเงินเองตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว
คือได้เงินมากี่บาทเนี่ยนะจากการทำงานค่ะ

แล้วคุณพ่อนะคะก็จะเป็นคนจัดการทุกอย่างเนี่ย

แต่ว่าพอวันหนึ่งพอพ่อป่วย
แตงโมก็จัดการตรงนั้นไม่เป็น
เงินที่มีอยู่ก็ใช้ไปกับการรักษามะเร็ง
ต้องยอมรับว่าโรคมะเร็งค่าใช้จ่ายสูงมาก
ตอนหลังคุณพ่ออยากกลับมาอยู่บ้าน

ที่คุณเอสุภาชัยปลดหนี้ให้กับคุณแตงโม
เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยประสบปัญหาหลายอย่างจริงๆอะค่ะ
ครับ อืม อ่า
ทั้งหมดทั้งมวลก็รอดูสัปดาห์หน้า
ว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไรค่ะ
คดีนี้เขาบอกว่าวันจันทร์วันจันทร์ก็คือวันพรุ่งนี้นะคะจะมีความคืบหน้าเอา